แปปมันอยู่แล้ว
สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ไข่ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ ไข่สด
ใหม่ ให้เยอะ

นี่คือออกกำลังกายอาบน้ำ คุณแม่เขาไม่มีกล้ามขนาดนี้เหรอเดี๋ยวนี้
ฮะไม่ได้มีกล้ามอีบ้าก็เหมือนเดิม
เมื่อวานทำอะไรคดีอะไรไว้ม้าออนภาทำคดีอะไรไว้

พี่มาถึงในสตูดิโอก่อนหนูนานมากเลยอะ

เพราะว่าแม่สายตรงถึงพี่เอใช่ไหมคะผู้ดูแล
เอาอีกแล้วสายตรงกันอีกแล้วนะคะ
เตรียมแฮชแท็ก save รถมดดำไว้ด้วยนะคะ

เที่ยวบินพิเศษอู่ฮั่นนะคะที่ ส่งไปรับคนไทยนั้นก็เดินทางไปแล้ว
แล้วจะกลับมาถึงเมืองไทยประมาณทุ่มครึ่ง
ก็รายการนี้จบแล้วเนอะ

วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข

ที่เดินทางไปพร้อมกับเที่ยวบินพิเศษของสายการบินแอร์เอเชีย

สาธารณรัฐประชาชนจีนศูนย์กลางการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี่แหละ

ตามกำหนดการก็เครื่องบินจะจอดที่ท่าอากาศยานอุตภาวในเวลาทุ่มครึ่ง
โดยใช้พื้นที่ในฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั้น
เฝ้าสังเกตอาการก็จะใช้เวลา สิบสี่ วันนะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปพร้อมกับเที่ยวบินนี้ก็มีจำนวน สิบสี่ คน
เดิมเนี่ยนายอนุทินจะเดินทางไปด้วย

เพราะว่าก็คือเดี๋ยวมันจะต้องรับมาต้อนรับอะไรอย่างนี้
คือทั้ง สิบสี่ คนเนี่ยนะคะก็เดินทางไปรับคนไทยในเมืองอู่ฮั่นทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน
อันนี้เป็นจำนวนตัวเลขที่ทางการจีนนั้นแจ้งมาล่าสุดนะคะ
ทางด้านโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ
และที่กิจการอาคารรับรองสัตหีบ
สวัสดิการอาคารรับรองกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีเนี่ย
รวมถึงท่าอากาศยานานาชาติการบินอุตภาว
ก็มีเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือท่าอากาศยานสาธารณสุขและสื่อมวลชนแน่นอน
มาเตรียมพร้อมและเฝ้ารอก่อนรอการกลับมาของกลุ่มคนไทยที่เดินทางกลับจากเมืองอู่ฮั่น
โดยบริเวณสถานที่เฝ้าติดตามอาการอาการกิจการของอาคารเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการก่อสร้างแนวสังกษีล้อมรอบบริเวณที่พักทั้งหมด

เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าออกอย่างเด็ดขาด
ขณะนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
แถลงว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
คนที่ สิบหก ของประเทศของเกาหลีนะคะ
เป็นหญิงวัย สี่สิบสอง เดินทางกลับจากประเทศไทย
เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาและมีอาการป่วยเมื่อ ยี่สิบห้า
คือระยะเพาะเชื้อเขาจึงไปที่วันที่ยี่สิบห้า
แต่ไม่ได้เดินทางไปโรงพยาบาลทันทีนี่แหละค่ะ
จนกระทั่งอาการไม่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจมาพบแพทย์
และตรวจพบว่าติดเชื้อไข้อู่ฮั่นเมื่อวันที่จันทร์เมื่อวันจันทร์ที่
คือเมื่อวานนี้เบื้องต้นหญิงผู้นี้นะฮะ
เป็นรายที่สิบหกเนี่ยก็ถูกแยกกักกันตัวไว้
ก็กล่าวถึงกรณีนี้ว่ากำลังประสานกรมควบคุมโรคเกาหลีใต้

ก็จะได้รู้ว่าแพร่ในเมืองไทยหรือเปล่านะฮะ
และพื้นที่นักท่องเที่ยวเยอะของเราเนี่ย
มันอยู่กันทั้งชาวจีนเกาหลีแล้วก็ชาติอื่นที่ไปเที่ยวด้วยกัน
ที่นักท่องเที่ยวจะติดเชื้อในทางทฤษฎีนั้นมีความเป็นไปได้
คืออาจจะมากกว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีรายนี้
จึงต้องค้นหาผู้ป่วยและผู้ที่ผู้ป่วยไปสัมผัสมากที่สุด
ให้มากที่สุดโดยประสานจะต้องประสานให้รู้ว่าติดเชื้อจากตรงไหน
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็ท่านอธิบดีเนี่ยก็แถลงถึงเหตุการณ์นี้ว่า
สถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อโรคนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อโคโรนานี้นะคะ
เพิ่มอีกหกคนเป็นคนไทยสี่
โดยสองลายเป็นสามีภรรยาเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น
อีกสองรายเป็นคนขับรถรับจ้างไม่ประจำทาง
รับผู้โดยสารชาวจีนและอีกสองรายเป็นชาวจีน
ขณะนี้ ห้า ใน หก รายในอาการดีขึ้น
รอผลเลือดว่ามีเชื้อไวรัสเป็นลบหรือเปล่า
แล้วแพทย์ก็จะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไป
สำหรับล่าสุดที่ถูก ส่งต่อจากโรงพยาบาลเนี่ยเจออีกแล้วไง
มาเนี่ยก็คือมาพร้อมด้วยท่อช่วยหายใจเลย

ทำให้สถิติผู้ป่วยตอนนี้ยืนยันแล้วนะว่า

ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่เนี่ยสิบเจ็ดราย

ก็อยู่ในระหว่างการขอข้อมูลจากกรมอนามัย

ทั้งนี้เรามีมาตรการเข้มข้นในการคัดกรอง

รวมทั้งผู้โดยสารขาออกในบางเที่ยวบิน

นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์นายกสมาคมโรคติดเชื้อ

สำหรับกรณีชาวไทยวัยสามสิบปีเอ้ยเจ็ดสิบปีค่ะ
ที่มีอาการหนักนั้นที่ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
เนื่องจากผลการวินิจฉัยนั้นผู้ป่วยเป็นวรรณโรค

ทำให้อาการรุมร้าวซึ่งก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะ
กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะให้ยาต้านไวรัสเสริมหรือไม่
เพราะยาต้านไวรัสกับยาวรรณโรคบางตัวนั้นขัด แย้งกัน ใช่ มันคนละตัวกัน ฮะ

ที่เราก็ได้รับการยอมรับว่า

เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์เข้าประเทศไทย
กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะต้องผ่านการประชุมคอรมอ

เขาได้ลงเลยว่าคนไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อนะฮะ
ไวรัสโคโรนาเนี่ยเพิ่มเป็นหกราย
และแน่นอนสี่รายเป็นคนไทยฮะ

เป็นคู่สามีภรรยาไทยที่เดินทางกลับมาจากท่องเที่ยวญี่ปุ่น

เป็นคนขับรถไม่ประจำทาง
ขับรถอาชีพขับรถนั่นแหละอาจจะรับผู้โดยสารจีนมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยเนี่ยเป็นสี่
คนไทยจากการติดเชื้อครั้งนี้ก็จากจากคนสู่คนฮะ

อีกสองรายที่เพิ่มขึ้นมานะวันนี้
เป็นนักท่องเที่ยวจีน

รับส่งต่อมาจากโรงพยาบาลเอกชนมาที่สถาบันบำราศนราดูร นะฮะสภาพแรกรับเนี่ยอาจจะอาการหนักคือต้องภาพที่ออกไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะตกใจคือต้องใช้ท่อช่วยหายใจ ใช่

ผลการวินิจฉัยก็อย่างที่พี่เหมียวบอกอยู่ดีว่าเป็นวัณโรคเป็นวัณโรคปุ๊บไอ้ไข้โคโรนาเนี่ยมันจะส่งผลต่อปอดแล้วเราสังเกตว่าคนที่เป็นเนี่ยมักจะคนที่อายุห้าสิบกว่าขึ้นใช่

มีโรคอยู่แล้วแต่หมายถึงว่ามันจะไปกระตุ้นให้โรคเนี่ย ลุกรามขึ้นมาเป็นหนักมากขึ้นอย่างคนที่มาจากประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นโรคเอ่อวัณโรคอยู่แล้วปรากฏเมื่อมาติดวัณโรคปุ๊บก็ไปได้เชื้อโคโรนาไปกระตุ้นอีกเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ท่อช่วยหายใจ
สรุปตัวเลขณวันนี้นะฮะผู้ติดเชื้อในไทยทั้งหมด ยี่สิบห้า คนฮะ ยี่สิบห้า คนนะยังอยู่ในโรงพยาบาล สิบเจ็ด คนแต่เราสามารถนำกลับไปได้นะแปด คน อืม แปด

แต่เรากำลังกักกันอยู่พอสมควรกักกันวันแรกๆเราอ่านกันอาทิตย์ที่แล้วเราอ่านกันร้อยกว่าสองร้อยต้นๆณวันนี้รู้สึกจะเป็นสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าคือเฝ้าระวัง
ถ้าสมมุติอันนี้จาก๑๔๔กลับมาอีกก็ต้องบวกไปอีกถูกต้องไหมฮะ ๑๔๔แล้วผู้ที่ไปรับอีกอะ ใช่
มีรายไหนที่เป็นรายแรกที่ไปเสียชีวิตนอกประเทศจีนรู้สึกจะที่ยุโรปนะ

ฟิลิปปินส์ ตอนนี้ยังไม่มีคนที่ติดเชื้อแล้วกลับประเทศตัวเองแล้วแล้วเสียชีวิตยังรักษากันได้อยู่

แต่ไม่ลาออกนั่นนายกจะสู้กับโคโรนานะฮะว่ากันไป นายกต้องสู้เลยนะอันนี้อ้าว
อีกหนึ่งเรื่องถ้าใครมีโอกาสได้ดูภาพยนตร์หนังวายนะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องไทม์ไลน์เพราะรักไม่สิ้นสุด
ต้องบอกแสดงความเสียใจจริงคุณก๊อฟธนพัฒน์
ป่วยมะเร็งใต้ผิวหนังเสียชีวิต

คือจากข่าวการเสียชีวิตของนายธนพัฒน์พริ้งตระกูลหรือว่ากอล์ฟ
นักแสดงนำในภาพยนตร์วายไทม์ไลน์เพราะรักไม่สิ้นสุด
เนื่องจากว่าป่วยเป็นมะเร็งใต้ผิวหนังระยะสุดท้ายนะครับ
ก็สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างมากค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าจากการสำรวจเฟซบุ๊คส่วนตัวของกอล์ฟ
พบว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เจ้าตัวได้โพสต์ภาพขาข้างซ้ายมีรอยช้ำ
ระบุข้อความว่าขาบวมเยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออักเสบ
ถังไอติมตกกระแทกขาแล้วคิดว่ามันจะหายเอง
สุดท้ายไปหาหมอช้ำหนักมากถึงกับต้องพักงานเก็บเงินไว้นะครับ
โชคดีที่ผมเป็นคนทำงานหนักยังพอมีกินใช้จ่ายเวลาช่วงที่พักงาน อืม
มันทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะดูแลสุขภาพกันด้วยอย่าประมาท
จนกระทั่งเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ

ใช่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยต้องมานั่งวิวแชร์มีคนคอยเข็นให้
นี่ร้องไห้น้ำตาไหลเดินได้ แต่ถ้ายิ่งเดินขายิ่งอักเสบยิ่งบวม
ไม่มีอะไรแน่นอนจริงร้องไห้ตอนคนเขียนให้เลย
อย่างไรก็ตามค่ะหมอก็ได้ตัดชิ้นเนื้อที่แผลแล้วก็ตัดต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบไปตรวจ
จึงพบว่าเป็นมะเร็งใต้ผิวหนังก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
คือ เป็นผิวหนังจุดไหนหรือว่าไม่รู้ใช่ไหม
คือไม่ใช่อาจจะเล่าให้ฟังอย่างนี้พี่ นี่นี่
คือในช่วงนึงน้องเขาก็ไม่ได้มีงานนะฮะเขาก็ไม่ได้มีงาน
เขาก็กลับบ้าน กลับบ้านไปปุ๊บก็คือโอเคละก็เล่นละครเล่นหนังปุ๊บ ค่ะ
พอมีเงินสักก้อนหนึ่ง ชีวิตคือทุกวันนี้ดาราทุกคนจะสังเกตว่าจะไม่รอความตายกันอะ
อย่างพวกเราเองก็ไม่ได้จะรอว่าจะมีงานหรือเปล่า มันก็ต้องเตรียมอย่างที่บอก ค่ะ
แม้กระทั่งดาราก็ต้องมีทั้งสองอาชีพ
ด้วยไอ้ซีรีส์วายมันจะมีอายุของมัน อืม อะต้องยอมรับเด็กใหม่ๆทุกวันนี้ซีรีส์วายมันเล่นสิบห้าสิบหก
มันก็เป็นเล่นกับซีรีส์วายกันแล้วถูกต้องไหมฮะทุกวันนี้มันจะลดไปเหลือสิบสี่ สิบห้าแล้วด้วยซ้ำไป ไม่ใช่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
พ่อเขาบอกว่าก็ไม่รู้สึกอะไรก็คิดว่าลูกเป็นคนแข็งแรงหนึ่ง
ยังเด็กยังเล็กอยู่ ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ก็ไม่ไม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ถูกต้องไหมครับ แล้วไงอะแป๊บเดียวลามแล้วตายเลยนะ
ปรากฏว่ามัน ก็เริ่มช้ำ ขึ้น สัก พักหนึ่ง ขา มันจะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นสองสอง เดือนเองนะ ตุลาพฤศจิกา ธันวามกรา
อันนี้คุณต้องสังเกตดีนะพี่ วันหนึ่งถ้าคุณเป็นแผล คือ
คุณเป็นแผลคุณไปอะหกล้มหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเริ่มดำขึ้นอะ
วันนี้อย่าคิดว่าฉันคิดลบนะ มะเร็งต้องคิดไว้ก่อนแล้ว อืม
นี่จากภาพเมื่อกี้จากรอยจุดเดียวที่โดนถังนะ ตอนตุลา
ลามไปทั้งขาแปลว่าถ้าไม่โดนถังนี่มีสิทธิ์จะไม่เจอป่ะเกี่ยวไหม
ก็อาจจะไม่เจอไม่มีอะไร ไปกระตุ้น อันนี้ คงไม่มีอะไรไปกระตุ้น หรือจะช้าอ๋อ ก็เป็นไปได้เนาะ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อโดนไปปุ๊บก็รักษาเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปกติอยู่สักแป๊บนึง
จนมันเริ่มปวด สักพักขาเริ่มดำคล้ำเป็นอย่างนี้เลยจากแค่แบบว่าถังไอติม
ปุ๊บก็ยังรักษาปกติจนในที่สุดไปโรงพยาบาลที่จังหวัดนั่นแหละ อืม
หมอก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ สักพัก จากแค่ถังไอติมนะฮะจากแค่ถังไอติม
หมอก็เชิญคุณพ่อมาพอพ่อยังคิดไม่ว่าเป็นไรน่าจะเป็นแบบว่าอาจจะต้องผ่าตัดขาต่อกระดูก
ถ้าสมมุติเราคิดเราแค่ถังไอติมแล้วเด็กอายุเพิ่งเท่าไหร่ยังไม่สาม สามสิบกว่า สามสี่
ถือว่าวัยรุ่นนะถ้าเทียบกับ เพิ่งเริ่ม สามสิบสี่ มันไม่น่าจะอะไรเกิดขึ้นได้ ก็เพิ่งเริ่ม เริ่มอาชีพอะ
ปรากฏหมอเอาชิ้นเนื้อไปตรวจฮะเรียกพ่อแม่มาคำตอบที่พ่อแม่ได้รับคือ
ทำใจดีๆนะฮะ ลูกคุณเหลือเวลาอยู่น้อยมาก ไปทั้งทั้งตัวแล้วดิ ลูกคุณเนี่ยเหลือเวลาอยู่น้อยมาก มะเร็ง
เพราะว่าลูกคุณเป็นมะเร็งระยะที่สี่ ซึ่งอันนี้มันเหมือนมันเป็นอยู่ข้างในอยู่แล้ว
แล้วไปกระแทกถึงรู้ เพราะว่าเพราะว่าหกมกรานี่คือเดินไม่ได้แล้วน้องยิ่งเดินขายิ่งบวม
แป๊บเดียวเองอะพฤศจิกาธันวามกราสองเดือนเองอะ สองเดือนสองเดือนจริง
ก็มาเสียเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อสามสิบเอ็ดนี่เอง ถึงบอกว่ามะเร็งอะทุกวันนี้มันไม่ได้รอ รอรอหลายเดือน
ไม่ได้รอได้บางคนโชคดีก็ถึงปีแต่อันนี้สิ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าแปลกน้อง
แต่ก็แค่งงว่าเฮ้ยคุณคิดดูว่าเขายังยกถังไอติมเองได้

จุดเริ่มต้นแค่ถังไอติมตกใส่ขากระแทกขา

เป็นรอยช้ำเท่านั้นเขายังขำของเขาอยู่เลยนะว่า

เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเฮ้ยทุกวันนี้มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เกี่ยวกับตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลนะฮะ

เขายังแบบว่ายังยิ้มออกอยู่เลย
แต่พ่อเขาบอกว่าตอนแรกก็ยังแบบกำลังใจดีมาก
พอรู้ว่าเป็น พอรู้เป็นระดับ

คำว่ามะเร็งใต้ผิวหนังดูไม่น่าจะรุนแรงเถอะว่า

อันนี้เขาน่าจะไปที่ต่อมน้ำเหลือง

เพราะไปเช็คแล้วว่าเป็นมะเร็งใต้ผิวหนัง
จากชิ้นเนื้อแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองที่

แต่ก็ยังดีว่าเอาตรงนะ

ฮะมะเร็งโรคผิวหนังก็รักษาไม่ได้เหรอวะอย่างนี้
แล้วก็เห็นไหมทำให้เรารู้เมื่อก่อน

โรงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่

สุขภาพตรวจก็เอาจริงไหม
เป็นอะไรนิดหน่อยก็หาหมอดีกว่าอะไรแบบนี้
ฉันคือมีคนบอกให้ตรวจสุขภาพมากแต่ฉันคนเขาด่ากลับมา

แล้วนี่ไงมอบมรดกให้ผู้ชายไง
แต่ตอนนี้ซื้อที่วัดไข้มาแล้วอมทุกเช้าเลย

เพราะว่าถ้ามีไข้นิดนึงแล้วมันไปถึงอูฮันไง
เราจะต้องแบบจะได้รีบไปหาหมอกันเลย
อีกสิ่งหนึ่งพี่เหมียวชอบพูด
ถึงขนาดว่าวันที่สี่ถึงวันที่หก

หยุดการก่อสร้างรถไฟฟ้าทุกสาย

ภูเก็ตเมื่อก่อนเขียวให้เราแบบเออ
ไปพักจมูกที่ภูเก็ตกันดีกว่า

แต่เราไม่ต้องตื่นเต้นย่างกุ้งยังติดเลย

แล้วอย่าลืมว่าท่านควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมด้วย
ก็แถลงหลังการประชุมผ่านระบบ video conference นะฮะ
กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเลย

หารือสอบถามการแก้ปัญหาหมอกควัน
ที่วันนี้เราเจอได้รับผลกันเต็มเลยคือเกินค่ามาตรฐาน

ห้าปีเหมือนกัน ใช้กี่ปี จริงๆปกติเขาห้าปี ห้าปีเพราะเนี่ยปีสุดท้าย
จะให้กูเปลี่ยนเป็นหนี้อีกแล้วเหรอ อะถูกต้องไหม ใช่
เหมือนแบบห้าปีกำลังจะหมดเอามาอีกแล้วค่ะ

ลุงตู่บอกอ้าวอยู่ดีๆจะไปให้ยกเลิกรถเก่าเลยมันใช่เรื่องไหมล่ะ
พี่ยังบ่นเลยว่าอะไรวะเพิ่งผ่อนเสร็จนะเว้ย

จะให้เป็นหนี้ใหม่จะไม่ให้เราช่วงหายใจกันเลยเหรอ

หรืออาจจะยกเลิกรถสิบปีขึ้นไปเราก็ต้องคิดถึงเกษตรกรที่มาใช้รถสิบปีขึ้นไป

อย่างรถยุโรปมันสิบปีมันก็ยังดีอยู่ป่ะวะ
หรือรถที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยประชาชนจะได้รับรับผลทุกคนก็ได้รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เราจะทำยังไงไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
วางแผนระยะยาวหรืออีกหน่อยจะต้องรอว่า

แบบเสียบปั๊กหรือโซล่าทั้งหลายอย่างนี้

เผาป่า ลดควันดำ
หรือแบบทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น

เช่นจับรถควันดำรถเมย์ก่อนฮะท่าน

ก่อนที่จะเป็นรถส่วนบุคคลรถเมย์ก่อนนะครับ

รถยนต์เก่าทั้งหมดมันเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
เหมือนซิงคโปร์จะมีกฎหมายอะไรสักอย่าง
รถห้ามเกินสิบปีไหมถ้าจำไม่ผิด

แล้วก็ขอความร่วมมือจึงสำคัญที่สุด
นายกเขาย้ำเตือนผู้ว่าเลยนะครับ
ทุกกระทรวงรัฐมนตรีและรองนายกทุก

เขาบอกเลยผู้ว่าไล่ไปตั้งแต่ผู้ว่า
รมชรมต รองนายกทุกคน
หน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีรมตรมชผู้ว่า
ต้องรับผิดชอบทุกเรื่องในการแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุด
ต่อไปนี้ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นและไม่สามารถแก้ไขได้
ไม่ใช่มาแก้ปลายเหตุนะนายกบอกอย่างนั้นนะ

นะเพราะรัฐบาลไม่เคยโทษประชาชน

แต่ประชาชนต้องเข้าใจในการทำงานของรัฐบาล
และร่วมมือกันแก้ปัญหา
นายกฝากขออย่าตื่นตระหนก
ที่สำคัญจะต้องระมัดระวังและดูแลตัวเอง

หุ่นยนต์หุ่นยนต์ที่ไปตรวจไข้
หุ่นยนต์มันก็พูดพูดพูดอ้าวใครจะพูดกันเนี่ย

ใครจะพูดกันนี่นั่นต้องปิดเสียงหุ่นยนต์ก่อน
ทางในขณะเดียวกันรองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรี
ก็แถลงหลังประชุมมติคอรมอเรื่องการเพิ่มสินค้าควบคุม
เพิ่มเติมนะฮะมีมติว่าเพิ่มสินค้าทั้งสี่รายการประกอบไปด้วย
วันนี้หน้ากากอนามัยถ้ามีใครกักตุล
หรือทำราคาแพงมีความผิดแล้วนะฮะ
รู้ได้ยังไงมันหาซื้อไม่ได้แล้ว
แต่วันนี้เขาบอกมันจะมีพี่จะต้องทำให้พอ
อันนี้คือคำสั่งนายกแล้วหน้ากากอนามัยใยสงเคราะห์เพื่อในการ
ผลิตหน้ากากอนามัยผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็ แอลกอฮอลล้างมือหายไปหมดเลย
แล้วก็เศษกระดาษแล้วก็กระดาษที่นำกลับมาใช้ได้อีก
เป็นสินค้าควบคุมฮะเนื่องจากวันนี้ทำไมถึงแอลกอฮอล์เอ่ย
แอลกอฮอลล้างมือเอ่ยพวกนี้กลายเป็นสินค้าควบคุมแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ไอ้เชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
มันยังไม่จุด แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้อีกด้วยนะครับ
แล้วก็พวกหน้ากากอนามัยเนี่ย เป็นสิ่งที่ปัจจัยห้าขึ้นมาทันที
ไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะทุกประเทศ ทุกประเทศ ทุกคนทุก ทั่วโลกเลยแหละ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ทำยังไงก็ได้เราต้องรับมือให้มันมี ปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ
ส่วนปัญหาเศษกระดาษนั้นเหตุผลที่ต้องควบคุมเพราะว่าผู้ประกอบ
กิจการโรงงานเยื่อกระดาษมีการนำเข้าจำนวนมากไป
ทำให้กระดาษในประเทศไทยของเราเนี่ยมีราคาตกต่ำ
เพราะบางทีไปเอาเข้าจากจงจากจีนต้นทุนมันถูกกว่าไง อ๋อ
ต้นกระดาษของเราเลย สู้เขาไม่ได้ ถูก ตกต่ำไปเลย
แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็การจัดการขยะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเขาจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่แบบว่า
สมมุติเรามีที่ดินอยู่เราไม่ต้องการที่จะเสียภาษีที่ดิน
เรารู้อยู่แล้วบางคนไปปลูกอะไรมะนาวไปปลูกอะไรกันใช่ไหม
เขาบอกอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นมาคือสามารถเท่ากับปลูกเอามาทำเยื่อกระดาษได้

ยังไม่รู้รู้สึกจะเป็นต้นอะไร ของพันธุ์ไทยป่ะ

ได้ นะฮะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะแฉโหด

เฉือนเจ้าโลกพันตำรวจโทแล้วโยนเข้ากองไฟ
ตั้งใจจะฆ่าเมียของตัวเองด้วยแต่ว่าหนีทัน
ก็ที่สพกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่สอบปากคำ
นายอมรลักษณ์จิตเกาะอายุ สี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาคดีใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทง
และเฉือนอวัยวเพศของพันธุ์ตำรวจโท
จำรัฐดลเจืออายุห้าสิบเจ็ดปี
สารวัตรป้องกันปราบปรามสพร่องคำ

ทั้งนี้ผู้ต้องหาได้แทงผู้ตายทั่วร่างกายกว่า

แล้วก็เนี่ยตามจับจนได้ในวันที่สาม

ก่อนจะส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์และคัดค้านการประกันตัว

พันตำรวจโทจำรัฐโดลเจือและตัดอวัยวะเพศจนเสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากความหึงหวงของผู้ต้องหาที่ทราบว่า
ผู้ตายมามีความสัมพันธ์ทาง ชู้สาวกับ ภรรยา กับ เมีย

จึงได้วางแผนลงมือก่อเหตุอย่างอุกอาจ

ก็ออกมานั่งดื่มสุรากับเพื่อนหมดเป็นหนึ่งกลมและดื่มเบียร์อีกหกขวด
จากนั้นก็ขี่รถไปที่บ้านพักของพันธุ์ตำรวจโทจำรัฐ
ลงมือวางเพลิงเพื่อให้เจ้าของบ้านนี้ออกมาจากบ้าน
พอผู้ตายออกมาจากบ้านก็จึงแทงและเฉือนอวัยวเพศ
แล้วก็โยนลงไปในกองไฟด้วยความโกรธแค้น

และภรรยาได้เลิกกันโดยนิตินัยแล้ว

แต่ว่าพฤตินัยนั้นยังไปมาหาสู่กันอยู่นี่เผารถด้วย

ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นเขาก็ตั้งสามข้อหาไว้

เมื่อวานนี้ตำรวจไปเจอคดีนี้

คือพันธุ์ตำรวจโทนะฮะ

ส่วนอีกคนนึงผู้หญิงเป็นหมอดู
ที่เป็นภรรยาของคน อาชีพเป็นหมอดู
ส่วนฆาตกรเป็นคนขับรถรับจ้างเหมือนขับรถรับจ้างเนี่ยก็รู้สึกจะมีรายได้วันละสาม

ภรรยาเป็นหมอดูปรากฏว่า หมอดูก็บอกว่าเนื่องจากเออก็บอกสามีว่าช่วงนี้เราแยกกันอยู่
เถอะตามดวงจะเป็นการแก้คงแก้เคล็ดนะฮะแล้วก็ ภรรยา เหมือนกับว่า ผัวเขาก็น้อยอก
น้อยใจเอ๊ะทำไมชอบไปเลี้ยงตำรวจจังเลยทำไมชอบไปแบบว่ามีเอะอะ
เขามีการเจรจากันแล้วหลายต่อหลายรอบหลายต่อหลายรอบระหว่างผู้ฆ่ากับตำรวจผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ก็เจรจากันแล้วทั้งไลน์ทั้งอะไรจนวันสุดท้าย คนนี้ก็เลยโทรศัพท์ไปบอก หมอดู
ไปบอกลูกของหมอดูหมอดูเนี่ยมีลูกคนหนึ่งโทรบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปฆ่าแม่มึง
ไม่ใช่ลูกเขาเนี่ย จะไปฆ่าหมดเลย จะไปฆ่าหมดเลย ลูกลูกของเขาเนี่ยก็เลยโทรศัพท์
ไปบอกแม่บอกแม่หนีไปซะคนที่เป็นหมอดูอะหนีไปซะอย่าอยู่ก็เลยรอด
ปรากฏว่าไอ้คนนี้เข้าไปได้ทำยังไงได้ยังไงเหรออย่างแรกใจเย็นมากเขาบอกในที่เกิดเหตุเนี่ย
พบเบียร์สามกระป๋องเห็นไหมฮะ ก็ ย้อมใจเริ่มจากอะไรรู้ไหมเผารถก่อน ยอมใจ
ให้ออกมาไม่ใช่เผาบ้านนะ เผารถก่อน แล้วตัวเองเนี่ยเอามีดไปอยู่แล้ว
ปรากฏเผารถปุ๊บอะอยู่ดีมีคนมาเผารถปุ๊บเจ้าของบ้านก็ต้องออกมา ในระหว่างที่เจ้าของบ้านออกมาปุ๊บก็เอามีดฟันปั้ง ก็ออกมา อืม
แล้วก็แทงแทงแทงแทง ถูกแล้วก็เอาครกอะครกที่ไว้เอาไว้ตำน้ำพริกอะตี ยี่สิบสามแผลนะคุณ
จนล้ม หลังจากนั้นไอ้คนผู้ตายเนี่ยก็ไม่มีโอกาสสู้ใช่ไหมก็แทงจนตายแล้วในที่สุดก็ถอดกางเกงเขา
ด้วยความโกรธมาก ตัดอวัยวะเพศ ตัดอวัยวะเพศจนตำรวจก็ถามว่า เอาไปไว้ไหน คือแค้นไงที่ไปมีอะไรกับเออ ตัดทำไม
แล้วเอาไปไว้ไหน สรุปโยนเข้ากองไฟฮะ เผาไปเลย ตัวเองก็กำลังจะรู้สึก เผาไปเลย
เหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ตัวเองก็จะขับรถหนีปรากฏตำรวจ
กัดไว้ก่อนสกัดสกัดจนจับเจอ เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขายอมรับแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังเลย ว่าเขาเป็นคนทำวางแผนยังไงอะไรยังไง คนเดียว คนเดียวเลย

มาแล้วเลย

จดทะเบียนวาเลนไทยกลางแม่น้ำโขง

อาทิตย์หน้าจะวาเลนไทยแล้วก็นิดนึง

ลมมันเย็นจะมีสายลม

หล่อนเอาอะไรใส่หัวของหล่อนนักหนาเนี่ย

ชั่วโมงนึง ก็เออเราจบรายการอะ

นายกฤษดาชัยยาประหลัดรักษาการ
ในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายก็แถลงข่าว
งานรักสุดเขตประเทศไทยที่ผาใด

ก็อยู่อำเภอเวียงแก่นนะคะก็เรียกว่าเป็นงานจดทะเบียนสมรส

แม่น้ำโขงแห่งเดียวของประเทศไทย

เขาจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์

ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วย

เวียงแก่น นิวซีแลนด์ เมืองไทย

คือมีทั้งแม่น้ำภูเขาชนเผ่าวัฒนธรรม

และอากาศที่เย็นสบาย

โดยพื้นที่ตำบลหลายงาว

แม่น้ำโขงกั้นเขตแดนไทยลาว
มีวิวธรรมชาติที่แบบว่าสวยงาม

พื้นที่ตำบลท่าข้ามและตำบลป
เป็นพื้นที่ภูเขาสูงมีชนเผ่า

เรือเรือลำหลาย

เห็นลิฟต์นะท่านผู้ชมที่อยู่เหนือสุดที่ที่อยู่ตรงตลิ่งนั่นคือเรือนะฮะ
ซึ่งปกติตรงที่เราเห็นเป็นก้อนหินเนี่ยจะต้องเป็นน้ำ

มันมีพม่าลาวไทย

โดยเฉพาะงานวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี
ก็จะมีกิจกรรมจดทะเบียนสมรสให้คู่รักกลางแม่น้ำโขงบริเวณเกาะแก่งผาใด
จุดสิ้นสุดแม่น้ำโขงกั้นเขตแดนไทยกับสปปลาวแห่งเดียวของประเทศไทยเลยนะคะ
หากมีคู่สมรสที่ต้องการจะฉลองฮานีมูลต่อในพื้นที่
ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักได้ร่วมกิจกรรมลดราคาที่พัก

กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแสดงใบทะเบียนสมรสที่จดในวันดังกล่าว
บนเรือร่องไป ปกตินี่น้ำมันสูงมากเลยนะตรงเนี้ยจุดตรงนี้เป็นจุดที่น้ำสูง อันนี้กลายเป็นหินเกาะแก่งขึ้นมาหมดเลยเนาะ
ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ฝ่ายประหลัดเท

มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้คุณผู้ชมนะคะ
ในวันดังกล่าวก็จะจัดสถานที่ตรงนั้นเอาไว้
จดทะเบียนสมรสได้ไปเที่ยวได้

ตรงฝั่งของเราถ้าสมมุติคุณมีโอกาสข้ามไป

มันจะวิ่งมาถึงตรงนี้จะเป็นเมืองเหมือนมาเกา
วยอะแก่งผาใดสวยอะ

แล้วเราข้ามไปโดยมีพาสปอร์ตก็ข้ามได้ ก็เหมือน

ตอนนี้แบบว่าโรงแรมแบบยิ่งใหญ่แบบ

ก็จะเห็นเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างก่อสร้าง
ในอีกสิบปีคนเชียงรายรวย

ก็จะมาถึงเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้

นั่นนั่น บอกนิวซีแลนด์ประเทศไทย

แองจี้หาผัวสิได้ไปแต่งงาน เก่งมากเราเนี่ย
มันไม่ได้เพราะเขายังไม่ยังไม่รองรับ

ช่วยฉันยังมีคู่ชีวิตเลยประกันส่งมาเป็นคู่ชีวิต

อยู่ความเป็นจริงอยู่กับโลกความเป็นจริงแม่

บอกว่าหน้ากากอนามัยตามที่ต่างหมด

ฉันบอกว่าหมดแต่รัฐบาลตอนนี้เขาบอกว่าพยายาม ให้มัน
เป็นสินค้าจำเป็น ห้ามกักตุน พี่ วันนี้ใครกักตุน
คุณไปแจ้งความได้นะสมมุติเราไปเจอร้านนี้
เมื่อก่อนเคยขายเราสิบบาทสิบห้าบาท
อยู่ดีขึ้นเป็นยี่สิบสามสิบเราไปแจ้งความได้นะฮะ
วันนี้เอาตรง เคยเห็นว่าเขามีเยอะแยะอยู่ดีหายไป
ทำเองได้ไหมหนูเห็นวันนี้มีเพจสอนเยอะ
แบบจริงไหมเขาบอกว่าเอาผ้าอนามัยมาปิดได้จริงเหรอ?

คืออย่างนี้ตอนนี้ไอ้ฝุ่นมันยังอยู่ด้วยไง
มันจะใช้หน้ากากอนามัยปกติก็ยังไม่ได้

มันมีอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวข้องรถเมย์เล่าเลยได้ไหม ได้

ที่คนไปแห่ซื้อหน้ากากอนามัยให้กับน้องหมาคุณผู้ชม
สำหรับคนเนี่ยยังไม่พอเลยดังนั้นอันนี้ก็ต้องแบบนิดนึงอะ

น่ะสิจะเกี่ยวยังไงหูน้องอะอืม

ไลฟ์สไตล์เขาว่าอย่างนี้

ว่า โอ้ยปาดเปรียว
เว็บไซต์ข่าววิทยาศาสตร์รายงานสถานการณ์

หรือที่เรียกว่าไวรัสไข้อูฮันระบาด
ถึงกรณีที่มีกระแสผู้เลี้ยงสัตว์ในจีนเนี่ย

แล้วก็แมวใส่จนหน้ากากอนามัยชิ้น
เขาเรียกว่าแบบขายดีขึ้นสิบเท่าอะ

บอกว่าต้องหาหน้ากากมาใส่ให้สุนัขนะคะ
ติดต่อมหาวิทยาลัยวาเดอร์บิล รัฐเทนเนสซี
ก็บอกว่าไม่มีหลักฐานใดว่าสุนัข
จะติดต่อไวรัสโคโรนาชนิดนี้ได้
ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
อย่างไรก็ตามในโซเชียลมีเดียจีน
มีคลิปเผยแพร่ความน่ารักของสุนัขแสนรู้
บ่งบอกถึงความผูกพันกับหญิงชรา
เจ้านายของมันที่หาหน้ากากอนามัยมาให้มันใส่
ตอนออกไปนอกบ้านเออเขาก็ใส่ไปด้วยเนี่ย
แล้วก็ใครไม่มีนางก็โบกมาหยุดรับแจกไป

ทุกครั้งที่โลกนี้เกิดวิกฤตมันจะเกิดความน่ารักอะไร
เกิดขึ้นมากมายจริงนะเนี่ย

มันก็จะเห็นแบบว่าเนี่ยบางคนไปยืนอยู่ข้างถนน

ก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิมีแบบว่าชาวจีนบางคน
ที่เขามีหน้ากากอนามัยแล้วเขาก็มายืนแจก

สำหรับแบบใครที่ไม่มีเขาแจกเลยช่วย
แต่ขอย้ำอีกทีนึงว่าถ้าใครโคโรนาไวรัสโคโรนา
ทางที่ดีคือวันต่อวันนะฮะ

ประเทศไทยเรามันอาจจะไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นหรอก
แต่ถ้าสมมุติคุณสุ่มเสี่ยงที่จะอยู่แบบอะ

เพราะวันนี้เราก็ไม่รู้คนไทยเราได้รับเชื้อมาเท่าไหร่แล้ว

แต่ก็วันนี้มันก็อย่างที่บอกขาดกันไปเยอะเหลือเกิน

เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เมื่อวานคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะแองจี้นะ
เป็นที่สร้างความงงไว้กับชาวเน็ต
ถกกันสนั่นเลยว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้พลังงานที่เห็นในคลิปเนี่ย

มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หรือมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาคุณดู

อะไรอะ โดนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไหม
แล้วพอผ่านสายไฟก็จะมีสปาร์คกัน
แล้วก็วิ่งมาแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ย นี่

เมื่อวานทุกคนแชร์คลิปนี้กันหมดเลย
คลิปนี้เป็นภาพปรากฏการณ์ประหลาดฮะ
เห็นเหมือนเขาขอเรียกว่าเป็นก้อนพลังงานแล้วกัน
มันคล้ายกับก้อนพลังงานบางอย่าง
ลักษณะเนี่ยเป็นทรงกลมลักษณะเป็นทรงกลมแบบรอยได้ด้วยนะ
กำลังเคลื่อนตัวตัดผ่านเส้นทางรถไฟ
อีกทั้งคุณสมบัติในตัวมันเนี่ยเหมือนจะเป็นไฟฟ้า

พอมันลอยใกล้กับเสาไฟปุ๊บก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยากันเห็นไหมฮะ
เมื่อกี้นี้งานนี้ก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับ
ก็บอกว่าเคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน
ก็บอกว่ามันอาจจะเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่า
แต่บางคนบอกเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่ง
เขาบอกปรากฏการณ์นี้ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
แต่ถูกบันทึกเอาไว้ว่ามันมีอยู่จริง

มักจะเกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่ง
จะเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเกี่ยวกับประจุไฟฟ้า

นี่ นี่มันเป็น ทาง รถไฟของเมืองนอกเหมือนฟ้าผ่าอย่าง เงี้ยเหรอ

นี่รถไฟฟ้าแบบไฟฟ้ารถไฟไฟฟ้าไม่ใช่รถไฟบ้าน
มันมีแต่ขนาดเล็กใหญ่เนี่ยมันจะต่างกัน
จะต่างกันพอสมควรมันไม่เข้ามาใกล้คนหรอจะได้เห็นว่ามัน แต่อันนี้คงจะเป็นกล้องวงจรปิดเนาะที่ถ่ายเอาเก็บไว้ได้นะฮะ อ่า ถ้าเกิด โดนมัน นั่นน่ะสิแต่ว่าไฟจากเสาไฟฟ้าประกายไฟร่วงขนาดนั้น

มีการถ่าย เดี๋ยวขอดูว่า ball lightning คืออะไร

ผีป่ะแม่ผีป่ะ ไม่ผีแล้วไม่ผีแล้ว
มาอาบแดดอยู่ที่คลองชนประธาน

ฟาร์มจราเข้ที่เลี้ยงที่นั่นเนี่ยแข็งแรง
เขาตรวจเลยนะฮะที่สารวัตรกำนันตะมนต์กบิน
ว่ามีตำบลกบินเนี่ยก็มีชาวบ้านพบจราเข้ขนาดใหญ่
ซึ่งนอนอาบแดดอยู่ริมคลองชนประธานที่บ้านโคกป่าแพง
หลังวัดโคกป่าแพงที่จังหวัดปราจีนเนี่ยที่บนกบินเนี่ยนะฮะ

คือชาวบ้านเขาบอกมันมานอนอ้าปากเนี่ยนี่รอยมัน
แล้วพอไปถึงเนี่ยก็เป็นฝ่ายกั้นน้ำล้นกั้นคันดินเป็นช่วง
ที่พบเนี่ยตรงที่พบเนี่ยคือฝ่ายนั้นยาวถึงร้อยเมตรนะคะ
กว้างสิบเมตรและน้ำตรงนั้นลึก หนึ่งถึงสอง เมตร
จากนั้นก็พบร่องรอยของจราเข้ตรงแบบพุง
พุงมันที่พาดอยู่บนตลิ่งแล้วก็มีรอยตีนของมันด้วย
เห็นชัดว่าเป็นจราเข้ขนาดใหญ่ความยาวต้อง สองถึงสาม เมตรแน่นอน
ก็เลยประสานขอความช่วยเหลือจากชุดไกรทอง
เป็นมือปราบจราเข้จากหน่วยป้องกันเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ

หลังจากนั้นชุดไกรทองก็เดินทางมาทันที
ถึงสถานที่ที่พบจราเข้จึงนำตะข่ายมากั้นระหว่างคลองเพื่อกำชับเพื่อกระชับพื้นที่นะฮะ
ก่อนจะนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพร้อมตะแกรงเหล็กที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน
แย่ลงไปในน้ำเพื่อจะหาว่าจระเข้หลบอยู่ตรงไหน
พอมันเจอกระแสไฟฟ้ามันก็จะไหว้ขึ้นมานั่นแหละ
พอก็ไม่พบวี่แววนะก็เลยยุติ
จนกระทั่งวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชุดไกรทองมือปราบจระเข้เนี่ย

พบจราเข้โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำก็เลยจับด้วยไฟฟ้า
ก่อนเจ้าจราเข้จะสิ้นฤทธิ์ก็เลยนำขึ้นจากฝั่ง
พบว่าจราเข้ตัวดังกล่าวมีขนาดใหญ่และสามารถจะกัดและทำร้ายร่างกายคนได้
จึงให้ชาวบ้านเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้โล่งอก

แต่แต่แต่ถ้าวัดช่วงหางด้วยก็ใหญ่อยู่

นายอายุวัฒน์อนุตรอริยกุลประมงอำเภอกบินก็กล่าวว่า
ที่พบคาดว่าจะเป็นจราเข้ที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ

คราวนี้ไม่รู้แล้วนะว่ากี่ตัวนะเธอ
เพราะบริเวณดังกล่าวนั้นไม่พบฟาร์มเลี้ยงจราเข้

มันจะมีจราเข้เกิดออกจากธรรมชาติอีกเหรอ
ว่ามันแข็งแรงดีไอ้ฟาร์มที่เขาเลี้ยงจราเข้ในจังหวัดกะบินเนี่ย

ส่วนจราเข้ที่พบเนี่ยยาวถึงสองเมตรนะ

จะมีไม่ต่ำกว่าสองตัวจากการสอบถามชาวบ้าน

กะบินมันมีแต่อันนั้นไม่ใช่มีแต่ช้างไม่ใช่เหรอ?

อยู่ป่ายูคาลิปตัสมันไม่กินนะ
คาลิปตัสมีแต่หมีโคล่ากินนะ

ที่แบบว่าบางที่เขาสงวนเอาไว้เก็บ
เขาใหญ่กี่จังหวัดกี่จังหวัดอย่างนี้นึกออกป่ะ
ทับลานเนี่ยต่อจากเขาใหญ่แล้วเขาทำไว้คอลิดอร์กั้นแล้ว
ตอนนี้สัตว์ทั้งหลายจะเดินทางหากันได้
เอ้า คนพูดถึงข่าวใส่ไข่ ช่วงหน้า
โชคดีนะที่ฉันไม่มาเมื่อวานนี้แต่อยากจะบอกว่า
ทำไมเรียกว่าโชคดีเรียกว่าพลาดสิ
คุณฮะหยุดด่ารายการกันได้แล้วฮะ

ในลักษณะของคนทำรายการก็แค่เล่าในสิ่งที่รับรู้มา
ไม่ได้จะมีเจตนาอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
แล้วเซฟออนภาฉันจะไปอยู่ตรงไหนพักกันสักครู่ฮะ
หลังจากที่ข่าวของ พี่ไก่ออก พี่ไก่อ่า
ปรากฏว่าโอเคละอย่างที่รู้ว่าคุณนายมาเขาก็ไปทำงานกับพี่ไก่อยู่แล้วอะไร
อลละหมานจานเด็ดอะไรนางก็ไปบอกนางประจำ
นางก็เป็นเพื่อนถือว่าเป็นเพื่อนเป็นเฟรนด์กันอะ

รายการเรามีหน้าที่แค่อ่านข่าวแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรในกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่
พวกเราพยายามอ่านข่าวเข้ามาและแน่นอนฮะ
ข่าวปุ๊บทุกคนเป็นผู้รู้หมดเพราะพวกเราไม่ได้อยู่ในกรา

คุณไอ้ม้าอาจจะมีโอกาสเจอผู้เจอคนเยอะหน่อย
นางก็เลยพูดนางก็เลยเล่าอ๋อฉันก็ได้ยินมาอย่างนู้นอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นที่หลังโดนกันขนาดนี้
ต่อไปนี้ เขียนหลังสคริปต์แล้วรู้กันเอง

อันนี้ก็เพราะว่าละครกระแสมันเยอะ

ปรากฏว่าโอเคล่ะละครกำลังเดินเรื่องอย่างเข้มข้น
ก็มีการพูดว่าทำไมถึงเปลี่ยนตัวละครจากลิชชี่
เป็นสาวมาริน่ามาริน่าก็คือน้องของ มากกี้ มาก
ทีมงานเนี่ยต้องขอลาออกเขาว่าอย่างนั้นตอนแรก
แต่ปรากฏว่าวันนี้คุณไก่วรายุทธ์ก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
ในบทนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนตัวหนึ่ง ใช่อ่า
เพราะหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในเรื่องราวก็เลยเปลี่ยนตัวแฟนละคร
คือทุกคนถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนตัวนู้นตัวตัวนู้นที่นั่น
ไปถามน้องบ้างได้ไหมนะพี่ยังไม่ได้คุยอะไรกับน้องเลย
ทุกคนคิดกันไปเองหมดทุกคนคิดแฟนคลับคิดสื่อคิดอะไรคิด
พี่ไก่บอกว่าพี่ไม่เคยคิดอะไรเลยนะครับ
ส่วนการมีปัญหาน่ะมันก็มีเป็นปกติการทำงานมันไม่ได้ปูด้วยพรม
ปูด้วยดอกกุหลาบไม่ได้คิดว่าจะโจมตีเพราะตนเนี่ย
อยู่วงการมากว่าห้าสิบปีแล้วพี่ไก่เขาบอกอย่างนั้น
นางบอกห้าสิบปีแล้ว คุณพระช่วย ห้าสิบกว่าด้วยไหม
พี่ไก่หกสิบสี่ไงหกสิบสาม บ้านพี่ไก่จะเข้าตั้งแต่อายุสิบสี่
เหรอวะ ก็ดีไง พี่ไก่
แล้วก็เขาถามว่าถามตัวชีวิตเขาบอกว่าลองย้อนซิว่า
วรายุทธมิลินทจินดาตัวเขาเองเนี่ย

ไม่วันนี้พี่ไก่ก็บอกไงว่าใครมีอะไรสงสัย

แต่กับลิชชี่เนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลย
แล้วก็ไม่ได้โกรธกันเลยไม่ได้ทะเลาะกันเลย

พี่เห็นมาตั้งแต่วันแรก
ช่วงหนึ่งที่ปากนางเบี้ยวจำได้ไหมอะเออปากนางเบี้ยวนางก็ไปรักไปรักษาตัวที่เชียงใหม่นางก็ไปตีแบต
นางก็เลยเอามาปั้น นางก็เลยเอากลับมาปั้น อืม

พวกทุกคนในบ้านเอชอบไปโดนตัวมันร้องไห้เลยพี่

ในตอนนั้นเอก็พยายามจะปั้นนางโก

จะต้องเป็นน้องลิชชี่นะคะมาเล่นคู่กับน้องณเดชน์
คนกัดนางว่าอีแม่ชีอะ ทุกคนเรียกนางอย่างนั้นสมัยที่นางมาใหม่ๆทุกคน
วิ่งเข้าใส่อยู่แล้วนึกออกปะล่ะนางกลัวผู้ชายพี่
ทุกคนแกล้งหมดอีเด่นคงอีเด่นคุณแกล้งมันหมดเมื่อก่อนเนี้ย
จนวันหนึ่งเอก็พยายามจะปั้น
ปั้น ปั้นปั้นนางนางก็แบบว่าเหมือน

ด้วยความที่นางเป็นคนที่เก็บตัวอยู่ในโลกแคบ

ไม่ออกไปเจอเอบังคับให้นางไปเที่ยวอะ

ต้องเอานางไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเปิดโลก

เวลานางเล่นน่ะพี่นางอาจจะเล่นไม่ได้เพราะว่า
ไม่รู้ทุกวันนี้นางยังกลัวผู้ชายอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้

คือเล่นเนี่ยได้แล้วจากคู่กรรมที่เล่นหนัง

ไม่ได้จริง เอางี้แบบคุณนายเอเอาไปเดินแบบ

เขาชอบแบบอยากให้เด็กมีรายได้ทุกวัน
นางก็เอาไปเดินแบบช่วงหนึ่งที่แบบแฟชั่นโชว์ทุกวันทุกวัน
เขาให้เปลี่ยนนางแบบมันก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า

เสื้อผ้ามันนั่งร้องไห้ไม่เดินอะ
ไม่หรอกเขาอาจจะมาจากการเป็นนักกีฬาไงพี่

เขาอาจจะไม่เคยออกไปข้างนอกไปทำอะไรแบบ

ก็เอบอกว่าหน้าที่ข้อเด่นของน้องลิชชี่มีอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
น้องมดดำคะเวลาพี่เอเห็นข้อดีของน้องลิชชี่คืออะไรไหมคะ
เวลาที่จะบวงสวงหรืออะไรแล้วฝนมันจะตก
เอาลิชชี่ไปปักตะไคร้ฝนหยุดตกแน่นอน
เอบอกอย่างนี้จริงน้องลิชชี่มีข้อดีนะคะน้องมดดาม

เขาเป็นอิสระแล้วเนี่ยค่ะ

เหนื่อย จริง

ก็หลังช่วงขายแพ็คคู่ไง

เห็นไหมล่ะเนี่ยเนาะทุกวันทำร้านอาหารเขาก็รวยแล้วแม่พี่

ผู้ชายจับเนื้อจับตัวตั้งแต่สมัยมหนึ่งมสองไง

แต่หนูเข้าใจพอให้ผู้ชายมาจับเนื้อต้องตัวหนูร้องไห้

อีอ๋อมอีกันก็ชุดนั้นก็ใช่ธรรมดาอยู่

เราก็จะแบบ อ่าก็แบ่งได้นั่นคือการแสดงใช่
เบรกก่อนไหม หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ สรุป ยังไม่ได้เล่าข่าว

ข่าวเมาส์พิธีกรแตกหักถอนตัวเพราะแกงเลียง
อันนี้ไม่ใช่ข่าวเก่าที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องของพิธีกร

มันมาเล่าให้ฉันฟังด้วยก่อนไปอะ

อันนี้เขียนเอาแม่

มีข่าวแซ่บของคนในวงการออกมา
ให้เราแบบว่าจับตากันอีกแล้วค่ะ
ล่าสุดเพจดังซ้อขอเล่า
ได้ออกมาแชร์ข่าวเด็ดเมาส์พิธีกรดัง
ทะเลาะกันบานปลายถึงขั้นแบบว่า
ไม่รู้นี่ไงต้องลองฟังว่าเป็นใคร

ทะเลาะกันบานปลายถึงขั้นแตกหัก
ถอนตัวออกจากรายการเหตุเพราะแกงเลียง

หลังจากที่พิธีกรคนหนึ่งบอกให้ทีมงานอุ่นแกงเลียงให้
แต่พิธีกรอีกคนบอกว่าไม่ร้อนกินไม่ได้
ไม่ร้อนก็กินได้

แล้วบ่นกับอีกคนแบบลอยว่าเดี๋ยวนี้ดังแล้ว
ขับรถหรูถึงกับกินแกงเลียงไม่ร้อนไม่ได้แล้วเหรอ
ทำเอาพิธีกรรายแรกถึงกับร้องไห้

อีกแล้ว แล้วก็ถอนตัวออกจากรายการ

ร้องไห้ไหม ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้
พี่ทะเลาะกับหนูเรื่องกินแกงเลียงหรือเปล่า

หนูออกมาพอดีหนูก็เดินจากออฟฟิศเข้า

อันนี้เราเขียนเราไม่เล่าแล้วไง

นี่เกียมชะเนี่ยเนี่ยแหละวันนั้นน่ะใช่

มีไลน์ต้องส่งไปถามป่ะล่ะ แต่ไม่ไม่

ไม่ได้เอกใจนึกว่านางงานเยอะหรืออะไรอย่างนี้

เขา ออนภาฆ่าไม่ตาย ทำลายหลักฐานด้วยนะคะ

รถเมย์เขียนเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องกอง ศุกร์ด้วย
โอเคหมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่
Save ตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ